คุณผู้ชมคะกลางสัปดาห์แบบนี้ตื่นขึ้นมาฟ้าเปิดแดดดีแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่มีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นกลางสัปดาห์แบบนี้เนี่ยสภาพอากาศเป็นใจให้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เนื่องจากปัจจัยต่างนะคะที่ทำให้เกิดฝนอ่อนกำลังลงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลมหนาวจากประเทศจีนนะคะ
มรสุมฝนประจำฤดูที่พัดเข้าประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง
แต่ยังคงมีฝนอยู่บ้างได้ค่ะในบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย
แต่คุณผู้ชมคะฝนเนี่ยไม่หายไปไหนนาน
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ฝนจะกลับมาอีกแล้วค่ะ
เนื่องจากมีอากาศเย็นเนี่ยแผลลงมาจากประเทศจีนคุณผู้ชม
ปะทะกับความชื้นในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักอีกครั้งค่ะ
ส่วนร่องมรสุมเนี่ยได้ถูกดันลงมานะคะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นภาคใต้ยังคงพบฝนตกหนักอยู่
เพราะฉะนั้นนะคะวางใจไม่ได้ค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วย
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดีย
เพราะว่าที่นั่นนะคะรัฐทางตอนใต้ยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
มาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งนะคะทะลุ ยี่สิบแปด ศพแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าบางหมู่บ้านเนี่ยถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ